หนอนเหรอ ใช่หนอนทุ่งลาน
ต้องเค้นสอบพูดถึงกรณีเสียแป้งนาโนตแหละคุณผู้ชม
จนถึงวันนี้สองพฤศจิกาผ่านมาสิบสองวันแล้วนะ
ยังไม่เจอตัวเสียแป้งน่าจะออกไปนอกประเทศ
ไปทางมาเลแล้วไปทางไหนต่อยังหาตัวไม่เจอแต่หนอนคนนี้
ก็หนอนนี่แหละบอกว่าไปส่งชายแดน
นี่ไง ส่งชายแดนมันคงจะอยู่ในประเทศละมั้งถ้าอย่างนั้นน่ะ
คือที่ผ่านมาจับกลุ่มลูกน้องเสียแป้งได้แล้วใช่ไหมหลายคนแล้วใช่ไหม
แล้วตอนจับได้แต่ละคนก็จะไม่ค่อยตอบคำถาม
ตอนที่สื่อไปถาม แล้วเดี๋ยวจะให้ดูจังหวะหนอนค่ะ ครับ
พี่หนอนคะพี่หนอนคะพี่หนอนอยากพูดอะไรไหมคะ
พี่หนอนเป็นคนขับซีวิกไหมคะพี่หนอนคะลอง ฟังค่ะ อ่า
พูดนะพี่ เรารถซีวิคนั่นของเราไหม รถซีวิคของเราไหมพี่ จ้ะ ตองตอง รถซีวิคเอามาจากไหนคะพี่ พี่ก่อนหน้านี้พี่ไปส่งเสียแป้งที่ไหนคะ ล่าสุดที่เจอเสียแป้งที่ไหนคะพี่ ไม่รู้ไม่รู้ครับไม่รู้ ไม่ได้ไปส่งครับ อะแล้วพี่
วันนั้นที่ขับรถซีวิกมาไหมที่เป็นคนขับรถซีวิก
ใช่ใช่ แล้วพี่ขับขับไปที่ไหน

เออเอาดิหนอนใช้ได้หนอนใช้ได้
เอาจริงนะที่ผ่านมาลูกน้องเสียแป้งที่บอกว่าไม่ค่อยได้ให้ข้อมูล
ที่หาว่าลงข่าวมั่วถูกป่ะ
ผมไม่ได้อยู่ในคันเดียวกันกับเสียแป้ง

คราวนี้มาเป็นทีของหนอนค่ะ
นี่จะหนักทุกคนนะโทษหนักนะไม่ใช่อะไร

คุณไม่ให้ความร่วมมือพาเขาหนีนักโทษเนี่ย
แล้วเนี่ยในหนอนทุ่งลานคนนี้ชื่อจริงนายสุธิวัฒน์ขุนนรงค์ค่ะอายุยี่สิบแปดปีคือเขาก็ช่วยเหลือพา
เสียแป้งนาโนดหลบหนีแล้วโดนตำรวจกองปราบน่ะจับได้สายวันอังคารที่ผ่านมาค่ะสามสิบเอ็ดตุลาที่ตลาดศรีเมืองที่ราชบุรี
ทีนี้ก็ต้องเอาตัวคุมขังอยู่ที่สพเมืองราชบุรีก่อนไง
แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไรที่ดูแบบดูเหวี่ยง
ก็จำได้ไหมทั้งคืนที่อยู่ในห้องขัง
หนอนป่วนตำรวจส่งเสียงเรียกบ้าง
ตะโกนเรียกตำรวจบ้างเคาะลูกกรงบ้าง

ทีนี้พอสอบปากคำเสร็จนะพลตำรวจตรีสมชาย
ซื่อต่อตระกูลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็บอกกับนักข่าวออกมาให้สัมภาษณ์
นี่ค่ะทาง ผู้บังคับการ ผู้การจังหวัดเนี่ยนะคะ
ท่านก็บอกว่าก็เนี่ยที่หนอนหงุดหงิดอะ
อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้นอน ทั้งสอบปากคำด้วยอ๋อเหรอ
แล้วพอเอาเข้าห้องขังในโรงพักไป

เออเข้าห้องขังในโรงพักก็ไม่นอนไง
เคาะเคาะลูกกงตะโกนเรียกตำรวจอยู่แบบนี้ค่ะ
ทีนี้ก็เลยต้องถามท่านคะแล้วข้อมูลที่สอบปากคำหนอนเนี่ย

ยังให้การไม่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
แล้วก็ปฏิเสธว่าหนอนไม่ได้ขับรถ
พาเสียแป้งไปส่งที่ชายแดนไทยมาเลนะ
อ้าวเหรอไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ
เบื้องต้นมาก็ไม่มีประโยชน์อะไร

ให้ร้อยเวรสอบ แล้วที่ไปไปส่งแถวลอยลอยเขา
บรรทัดอะไรนี่จริงไหมคะ เขาก็ไม่พูดเลยไม่พูดถึงเดี๋ยวเราจะมาซัก
อีก เขาบอกไหมคะว่าทำไมถึงไปหาเพื่อนที่ราชบุรี ยังไม่บอกเลย
อ๋อที่ไปราชบุรีบอกได้เขาบอกว่าเขาไปเรื่อย
เอาลูกเอาเมียไปเอาเพื่อนไป ค่ำไหนนอนนั่น ผู้การถาม
แล้วทำไมต้องไปราชบุรีด้วยเขาบอกว่าเขาจะไปบ้านแพ้วราชบุรีผู้การก็บอก
อืม ทีนี้นักข่าวก็เลยต้องไปหาแม่หนอนค่ะ
อยู่ที่ตำบลตำนานอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงนะคะ
พอไปถึงเนี่ยก็เจอทั้งแม่ของหนอนเจอลูกสะพ้ายเจอหลานชาย
ก็คือเมียกับลูกของหนอนนะคะนี่ตอนที่นักข่าวไปเจอเนี่ยนะ
แม่บอกว่าก็ดีใจนะที่สะพ้ายกับหลานกลับมาจากราชบุรี
คือมาถึงบ้านที่พัทธลุงได้ปลอดภัย
แล้วแม่บอกว่าแม่ได้คุยกับหนอนแหละเพราะว่าตำรวจต่อสายให้ได้คุย
หนอนก็บอกสั้นโดนจับแล้วนะแม่ที่ราชบุรี
แล้วก็ถามว่าเป็นไงลูกหนอนก็บอกว่าไม่เป็นไรแม่ก็คือก็คุยกันแค่นี้นะคะ
ส่วนเมียของหนอนเมียของหนอนก็บอกว่าขับรถกระบะเนี่ยกลับมาจากราชบุรีตั้งแต่ห้าทุ่ม
มาถึงพัทธลุงตอนเช้าถามว่ารู้ไหมว่าหนอนช่วยเสียแป้งพาเสียแป้งหนี
เมียบอกว่าไม่รู้ตอนแรกไม่ได้รู้หรอกแต่ว่ามารู้เนี่ยเป็นเพราะว่าก็ได้ดูข่าว
ถึงจะรู้เรื่องเมียบอกแบบนี้ตอนแรกไม่ ที่ไปราชบุรีเนี่ย หนอนชวนไปหาเพื่อนเพื่อนชื่อโจ๊ก
คือเมียก็รู้จักนะแล้วก็โดนตำรวจจับยืนยันว่าหนอนไม่ใช่ลูกน้องคนสนิทคนสนิทของเสียแป้ง
และตัวเธอเนี่ยตัวเมียหนอนนะนะไม่ได้พาสามีหลบหนีด้วยนะที่ไปราชบุรีเนี่ย
ส่วนเรื่องจดหมายขู่อัยการคุณผู้ชมยังจำ ได้ใช่ไหม ที่บอกหมดเลยว่ารู้นะ เออเออ
ขับรถอะไรอะ ขับ บี เอ็ม ขับเบนซ์อะไรรู้หมดเลยนะ จะยิงให้แว่นทะลุตาเลย ค่ะ ครับ โอ้ย
ตั้งโต๊ะแถลงเลยให้นักข่าวฟัง เขาบอกว่าเขาเพิ่ง
ย้ายมาจากจังหวัดพัทธลุงเมื่อหนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
ย้ายมาจากสำนักงานอัยการคดีเด็กและเยาวชนจังหวัดพัทลุง
แล้วมารับตำแหน่งอายการศาลแขวงจังหวัดสงขลาครับ

เป็นผู้บังคับบัญชาของอายการบอย
ซึ่งปรากฏชื่อเป็นอัยการสองคนที่ถูกพาดพิงในจดหมาย
คาดว่าเป็นบุคคลที่เสียแป้งต้องการแก้แค้น
เนื่องจากว่า หักหลังในบางคดีทำให้เสียแป้งถูกพิพากษา
จนต้องโทษยาวนานทั้งที่มีข้อตกลง
อันนี้คือข้อความในจดหมายขู่นะคุณผู้ชม ค่ะ
รวมไปถึงอ้างว่ามีการให้เงินในหลากหลายสิบล้านบาท

อายการปานยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการให้ความช่วยเหลือเสียแป้งนะ
แล้วก็อายการปานยังไล่เรียงไทม์ไลน์
ในการรับราชการให้ฟังว่าในช่วงปี หกสิบ ถึง หกสิบสามเนี่ยเขาทำงานที่ไหนบ้าง
เขารับราชการอยู่ที่ส่วนกลางก็คือศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ
หลังจากนั้นปี หกสาม หกสี่ ครับ ได้ไปรับราชการที่จังหวัดเพชรบูรณ์
และปีหกสี่หกห้าก็ย้ายมารับราชการที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ก่อนจะย้ายกลับมาที่พัทธลุงในปี หกห้า
และย้ายมาสารแขวงสงขลาเมื่อหนึ่งเมษายนหกหก
จากไทม์ไลน์ดังกล่าวเนี่ยจะพบว่าตัวอัยการปานไม่ได้อยู่ในพื้นที่ภาคใต้
ในช่วงที่เสียแป้งในก่อคดีในช่วงปี หกสิบ
เพราะว่า หกสิบ ถึง หกสิบสาม คุณผู้ชมจำได้ไหม
อัยการปานยังรับราชการอยู่ที่ส่วนกลางก็คือศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะครับ
นี่แหละเป็นสิ่งที่อายการปานใช้พิสูจน์ได้ว่า
เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีเสียแป้งเลย
แล้วอายการปานยืนยันด้วยว่าเขาไม่ได้เกรงกลัวกับเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น
เพราะถ้าอายการเกรงกลัวแล้วเนี่ย
และประชาชน จะหวังพึ่งในกระบวนการยุติธรรมได้อย่างไรล่ะครับ อืม
ทบทวนแล้วว่าเอ้ยคุณทำอย่างนี้กับในสำนักงานอัยการนะครับผู้รักษากฎหมายนะครับอยู่ในกระบวนการไม่ได้นะครับผมเห็นอย่างนี้ไม่ได้
นี่ก็เป็นคำชี้แจงจากอายการปานนะคุณผู้ชม

ส่วนความคืบหน้าการตามตัวเสียแป้งนาโนดเนี่ย
เขาไปติดตามตัวบุคคลปริศนามาได้คนหนึ่งครับ

แต่ยังไม่ยืนยันนะและยังไม่ระบุได้ว่า
บุคคลคนนั้นเนี่ยใช่เสียแป้งหรือเปล่า
หรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับ